สำหรับแสงจันทร์อันสวยงามที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
โดยในวันนี้นะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปร่วมลอยกระทงกันแบบวิถีไทยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศสดๆณตอนนี้เลยนะคะ
สำหรับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ ก็คือประตูซุ้มเข้างาน
สืบสานประเพณีลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนสันติชัยปราการค่ะ
โดยตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ก็เริ่มมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
มาร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทงกันอย่างคึกคักเลยค่ะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่างานลอยกระทงในปีนี้นะคะ จะงดจัดกิจกรรมรื่นเริง
แต่ก็ยังคงมีทั้งนักท่องเที่ยวนะคะที่ทยอยเดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง
ที่สวนสันติชัยประการกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
และเมื่อเราเข้ามาที่บริเวณงานนะคะ จุดแรกทางด้านขวามือค่ะ
จะเป็นจุดพิธีอาบน้ำเพ็ญค่ะคุณผู้ชม
จุดนี้นะคะจะเป็นจุด พิธีอาบน้ำเพ็ญที่เป็นความเชื่อตามโบราณ

เขามีความเชื่อกันว่าถ้าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงค่ะ
และถ้าเราได้มีโอกาสในการอาบน้ำใต้แสงจันทร์นะคะ
จะสามารถให้เราค่ะขจัดสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาในชีวิตออกไปจากจิตใจและร่างกายได้ค่ะ
สำหรับพิธีการอาบน้ำนะคะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะ
พอมาที่จุดบริเวณนี้นะคะ ก็จะมี ถังหรือว่าอ่างน้ำมนต์นะคะ
เขาก็จะตักขึ้นมาอธิษฐาน
อธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการนำมาปะพรมที่บนศีรษะ
เพื่อถือว่าเป็นการขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ
สำหรับพิธีอาบน้ำเพ็ญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณค่ะ
ว่าหากเราได้อาบน้ำมนต์นะคะท่ามกลางแสงจันทร์ค่ะ
จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตได้นะคะ
โดยน้ำมนต์ที่อยู่ในพิธีนี้นะคะ ทางผู้จัดงานบอกว่าเป็นน้ำมนต์จาก เก้า วัดเลยค่ะคุณผู้ชม
โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ที่บริเวณสวนสันติชัยปราการแห่งนี้นะคะ
ก็จะเต็มไปด้วยทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โดยก็จะมีพิธีเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในขณะนี้ค่ะก็ยังอยู่ในช่วงของการที่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
คะ คิดว่า สอง

และถัดมานะคะ
ก็จะมีเป็นเหมือนบูธนะคะที่จะให้ประวัติความเป็นมา

ให้กับนักท่องเที่ยวได้อ่านกันด้วยนะคะ
โดยจากเท่าที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีในวันนี้ได้มาทำข่าว
แล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ทุกคนค่ะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ในค่ำคืนนี้ค่ะที่มาลอยกระทงที่สวนสันติชัยปราการนะคะ
นอกจากจะขอขมาพระแม่คงคาแล้วนะคะ
ก็ตั้งใจที่จะ น้อมลำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
เพราะหลายคนนะคะรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ที่ได้พระราชทานโครงการพระราชดำริทางน้ำกว่า สามพัน โครงการ

และสำหรับทางโซนด้านนี้นะคะ
ภายในงานค่ะก็จะมีการสาธิต
ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยต่างๆนะคะ
เดี๋ยวถ้าเราตรงไปอีกสักนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเราจะเห็นการทำการแทงหยวกกล้วย นะคะ
แต่ว่าถ้า เริ่มจากตรงนี้นะคะ
จะเป็นของดีที่อยู่ใน
ย่านของบางลำพูนั่นเองค่ะ
นั่นก็คือการสาธิตปักเครื่องละครค่ะคุณผู้ชม
เครื่องทรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะ คะ Hindi.
จะเป็นชุดศิลปะชั้นสูงค่ะ เป็นชุด

เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของคุณป้านะคะที่กำลังบรรจงปักชุดโขนกันอยู่นะคะว่า เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
คุณป้าคะจากไทยรัฐทีวีนะคะ
อยากถามนิดนึงว่าตอนนี้ที่คุณป้ากำลังทำอยู่เนี่ยเรียกว่าอะไร อ๋อ จ้ะชุดโขนจ้ะ ชุดเนี่ยที่เรา
ทุกอย่างต้องมือหมดเลยนะคะ ทั้งแบบว่าทั้งเรียงกันเป็นแถวๆเนี่ยต้องทีล
Chín là chín là chín liền.
ใจรักไงคะคุณแม่เขาสอนให้เราก็เป็นมาตั้งแต่นั้นเลย

คนไม่รักนะจับเข็มยังไม่ถนัดเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้คุณป้าได้เหมือนสื่อสารให้กับ
รุ่นลูกรุ่นหลาน ได้อนุรักษ์กันต่อ บ้างไหมคะ ก็ ก็ ก็มีบ้างค่ะมีบ้างเป็นบางคนนะคะ
ที่เขาชอบเขาอยากเป็นนะคะก็มีการสอนให้ทำกันด้วยอะค่ะ
ที่บ้านจ้ะ ถ้า คนเป็นแล้วจะไม่นานค่ะชุดหนึ่งนี่ใช้เวลานานขนาด ไหน
เพราะว่าเราจะต้องตามออเดอร์ให้ทันวันเขาค่ะ อืมโอเคค่ะ และอันนี้เรียกคือเรียกว่าอะไรคะที่คุณป้ากำลังตักอยู่ ได้อัน
อันนี้ดิ้นโป่งนะคะเอาไว้โถมลายนะคะ นี่คือดิ้นโป่งไว้โถมลายค่ะ
อันนี้ดิ้นข้อเขาเรียกว่าล็อก ลาย มีจะมีมันจะเป็นกระดาษ pattern เขามี ลวดลายไหมคะที่คุณป้า
มีลายแปะไว้ แล้วเราก็ทำไปตามลายพอเสร็จแล้วก็ดึงกระดาษออก
ว่าจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณกมลวรรณคะมีผู้ชมถามว่านอกจากที่สวนสันติชัยปราการ
ยังมีที่ไหนอีกบ้างคะที่จัดงานลอยกระทง
ก็จะมีสำหรับนอกเหนือจากสวนสันติชัยปราการนะคะ ก็ยังมีสวนสาธารณะอีก สามสิบ แห่งค่ะ
ที่ในค่ำคืนนี้นะคะจะเปิดให้ประชาชนค่ะ
ได้เข้าไปลอยกระทงกันจนถึงในเวลาเที่ยงคืนเลยค่ะ อาทิเช่นนะคะที่สวนลุมค่ะ
อ่าและสำหรับตรงทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นการสาธิตการแทงหยวกนะนะคะ
คุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะค่ะที่ เป็นศิลปะของชุมชนย่านบางลำพูนั่นเองค่ะ
สำหรับคนที่ทำหยวกกล้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสมาถ่ายแล้วนะคะ ตอนนั้นจะเป็นคุณลุงนั่งอยู่
แต่ตอนนี้คุณลุงไม่อยู่แล้วแต่เขาบอกนะคะว่าเมื่อนำหยวกกล้วยนะคะ
มาแกะสลักแบบนี้แล้วนะคะ ต้องรีบทำค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ

ก็จะเป็นโซนสาธิตงานประดิษฐ์ค่ะ เครื่องแขวนดอกไม้และโคมประทีปไทยนั่นเองค่ะ
มี ความสวยสดงดงามตามแบบวิถีไทยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับเครื่องแขวนดอกไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็ทำอย่างวิจิตรประณีตนะคะ
ทำจากดอกรักสดค่ะ
ซึ่งจะทำให้ดูกันสดๆเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ที่นานๆทีนะคะจะได้มีโอกาสเห็นศิลปะวัฒนธรรมไทย
โซนถัดมาค่ะ คือการสาธิตงานประดิษฐ์กระทงนะคะ
กระทงแบบนี้เรียกว่าอะไรอะคะ?
ค่ะเป็นกระทงลอยค่ะ เป็นกระทงลอย

อันนี้ทำจากผ้าค่ะ ทำจากผ้าลวดลายนี่คือเป็นลวดลายยังไงคะ
ก็คือเลียนแบบจากของสดเลยอะค่ะ
แต่ว่าใช้ผ้าแทนมันก็จะอยู่ได้นานกว่าค่ะ อ๋อทำนานไหมคะอันนี้
คือกระทงที่ทำมาจากของสดค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทำมาจากผ้าก็สวยสดงดงามแล้วนะคะ
แต่พอเรามาเห็นทำจาก ใบไม้สดดอกไม้สดก็ยิ่งสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
ซึ่งจะสังเกตได้เลยนะคะว่าทุกซุ้มค่ะจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
อย่างที่กำลังมุงอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือการสาธิตการทำขนมฝอยทองค่ะ
ซึ่งก็จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เป็นขนม
ตอนนี้กำลังทำขนมฝอยทองตามแบบฉบับชาววังเลยนะคะ
โดยก็จะมีขนมมงคลนะคะเป็นตัวอย่างด้วยค่ะ
ซึ่งภายในงานนะคะจะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ขายนะคะ
แต่ว่าจะทำให้กับนักท่องเที่ยวได้ชิม
ถึงรสชาติของขนมไทยนะคะ
ซึ่งก็อาจจะมีจำนวนจำกัดแต่ก็ไม่ได้ขาย
แต่เท่าที่สอบถามจากพี่ๆเขาแล้วนะ
เขาบอกว่าก็จะทำไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมแฟนเพจไทยรัฐและไทยรัฐทีวีนะคะที่รับชมไลฟ์อยู่นี้
แล้วอยากจะมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงที่สวนสันติชัยปราการนะคะ
ก็สามารถเดินทางมาได้จนถึงในเวลาเที่ยงคืนค่ะ
แวะอยู่ที่เมืองลักษณะคนเดียว

นี่ก็เพิ่งเสร็จเสร็จร้อนๆเลยนะคะสำหรับขนมฝอยทองค่ะ
ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้อันนี้คือสาธิตให้ให้ดูใช่ไหม คะแล้วเราชิมได้ไหมคะ อ่าใช่ครับได้ครับได้
ชิมได้ด้วยใช่ไหมคะ จะอาจจะชิมไม่ได้ทุกคนครับ ได้ได้ได้ โอเค อ๋อ อันนี้คือเป็นเอ่อ
เป็นนักศึกษาป่ะคะหรือ ว่า อ๋อจากจากที่ไหนคะ? เป็น นักศึกษาครับ
จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาครับ ครับ อืม แล้วเอ่อการทำขนมไทยยากไหมคะ
ถ้าเกิดสมมติว่าใจรักก็ไม่ยากอย่างที่ควรครับ ครับ ต้องใจรักด้วยอย่างอย่างอย่างสำคัญ
งั้นอยากให้ช่วยพูดถึงเสน่ห์ของขนมไทยนิดนึงได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เสน่ห์ของขนมไทย เสน่ห์ของ
เสน่ห์ของขนมไทยเสน่ห์ของขนมไทยอ่าถ้าจะอยู่อ่าความประดิษฐ์นะครับผม
เป็นความประณีตความละเอียดละออของขนมไทยคือทำยากกว่าขนมของประเทศยุโรป
แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจขนาดไหนคะ ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีครับตัวเนี้ยครับผม
เพราะว่าเป็นขนมไทย ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติจะไม่เคยไม่เคยเห็นขนม
นี้ครับ ครับ อ๋อ โอเค ฝอยทองจะอร่อยนี่เคล็ดลับอยู่ที่อะไร เคล็ดลับการทำฝอยทอง
น้ำเชื่อมครับผมถ้าน้ำเชื่อมเนี่ยข้นไปก็จะทำให้อ่า
ตัวฝอยทองเนี่ยเป็นเกล็ดน้ำตาลครับหรือเขาเรียกว่าตกทรายนั่นเอง
จะทำให้ตัวเนี้ยไม่อร่อยแล้วก็หวานเกินไปด้วย ครับ ผม ครับ So very good evening, ladies and gentlemen. Welcome everyone to the Loy Krathong Festival twenty sixteen over here at the Sunbeach Dragon Park. จะให้ชิม And I'm Tasman and very honored to be here today to be the host for today in this beautiful night in the Loy Krathong Festival together. Ladies and gentlemen.

นะคะถัดออกมาค่ะก็จะเป็นการสาธิตการทำขนมลูกชุบค่ะ
คุณผู้ ช ม Thank you very much for your kind cooperation. ทำลูกชุบออกเป็น รูปผล ไม้หน้าตา น่ารับประทาน มากเลย นะคะ 晚上好，我 叫沈 梦怡， 欢迎各位可以来到。
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็น่าจะ เป็น พวงองุ่น ค่ะ 第六 年的 水 增加。
泰国国家旅游局组织指令 好玩 สำหรับ งานใน ครั้งนี้ นะคะ นั่นคือ สืบสานประต้องบอกว่าลูกชุบนะคะเป็นขนมไทยโบราณค่ะที่เริ่ม แพร่หลาย ตั้งแต่สมัย อยุธยาแล้วนะคะ
ณีลอยกระทงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพื่อสืบสานอนุรักษ์ วิถี ความเป็น ไทยและเพื่อจุด ประกายคิดว่าเทคนิคนะคะ การปั้นเนี่ย คุณผู้ชม
ไม่ใช่ เรื่องง่าย เลยนะคะ ต้องแบบมีความใจเย็นแล้ว ก็ประณีต มากๆเลยค่ะ ความ มหัศจรรย์ทางด้านของวัฒนธรรมประเพณีให้นานาประเทศได้ ประจักษ์นะคะ
สำหรับการทำขนมไทยไม่ว่าจะชนิดไหนๆนะคะ
ต้องมี ความ พิถีพิถันค่ะตาม โบราณพระราชประเพณี ตามความเชื่อ ทาง ศาสนาของไทยแบบ วิถี ไทย
ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ซึ่งหลายท่านจะเดินเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าทางด้าน หน้านะคะ ภายใน บริเวณ สำหรับ โซนนี้นะคะเป็นการ สาธิตเครื่องว่างไทย
หรือว่า ขนม จีบ ไทยนะคะ ด้านหน้าของพระบรมฉายาลักษณ์ของ

มันก็ยากง่ายก็แล้วแต่แบบว่าเราก็ฝึกฝนเอาอะไร
มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปมันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป
ในเดือนนี้เนี่ยจะมีงาน ประเพณีที่มีลักษณะใกล้เคียง กันแบบ นี้จริงๆ แล้วมีถึงสามงานนะคะ ที่เรา ทำกันอยู่ ตอนนี้นี่คืองาน กลางๆแล้ววันนี้ได้รับความ สนใจจากนัก ท่องเที่ยว มากน้อยขนาดไหนคะวันนี้ นัก ท่องเที่ยว มาเยอะมากแล้วก็
มาชมงานหลายคนมากแล้ว
บอกว่าเออบางคนก็ ไม่เคย เห็นเลย ว่าวันนี้ ทั่วไป ค่ะ แต่ ว่าสมัย ก่อน
ได้มาสาธิตสดอะไรเงี้ยค่ะมาไม่ไม่เห็นก็แบบเหมือนว่าเออ ได้รับได้รับความรู้ว่าเออเนี่ยวันเนี้ยอ๋อเห็นเห็นขั้นตอนการทำว่าทำอะไรบ้างยังไงบ้าง ราชสำนัก นำ
แล้วก็มีสอบถามตลอดว่า อันนี้ทำอะไรมีส่วนผสมยังไงใช้แป้งอะไรส่วนผสมตอนนั้นตรงนี้ทำยังไง
นะคะแล้วก็มีการ ลอยพระประทีป นะคะ ซึ่ง จะ เป็น อะไรอย่างนี้โดยตลอดเราก็ สาธิตขั้นตอนการทำตลอด งาน
แบบราชสำนักเหมือนกันค่ะ สำหรับ พระ ราชพิธี จองเตรียม เล็บ ชุดลอยโคมลงน้ำนี้ นะคะจะทำโชว์ไปถึงกี่โมงคะพี่คืนนี้ ก็ คนนี้น่าจะถึง ประมาณห้าทุ่ม ครึ่ง
ก็เป็นพิธีถวายประทีปบูชาพระเป็นเจ้าทั้งสามตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ค่ะ
นี่ก็คือการทำขนมจีบไทยนะคะคุณผู้ชม
ริกธาตุจุฬามณีแล้วก็รอยพระพุทธบาทของ พระพุทธเจ้า ด้วยนะคะ ซึ่ง การมีคนถามแล้วค่ะว่าว่าตอน นี้เรา
กันอยู่ที่ไหน อะคะคุณ กมลวรรณช่วยย้ำอีกทีหนึ่งซึ่งจะกำหนดยกโครง ขึ้นยอดเสาใน เดือน สิบสองหรือว่า ในเดือน นี้นะ คะเดือน พฤศจิกายนค่ะ สำหรับ คุณผู้ชมนะคะณตอนนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
อยู่ภายใน บรรยากาศ งานสืบสาน ประเพณี ประเพณี ลอยกระทง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า ที่สวนสันติ ชัย ปราการ ค่ะคุณ ผู้ชมใครอยากจะเห็น ตัวอย่างของพระราชพิธีจองเรียงนะคะ เดิน เข้าไป เลยค่ะ อยู่ตรงด้านตรง กลาง
โดยงานนี้นะคะก็เริ่มคึกคักกันตั้งแต่ช่วงประมาณสักเย็นๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ก็ได้รับความสนใจจากทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากค่ะ
แต่ที่ไฮไลท์สุดๆนะคะในคืนนี้ก็คงจะต้องเป็นการลอยกระทงค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปอยู่กันที่จุดที่จะนำกระทงไปลอยนั่นเองค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะคะที่สวนสันติชัยปราการค่ะจะเปิดให้คุณผู้ชมนะคะมาร่วม
สืบสานประเพณีไทย ร่วมลอยกระทงที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ กันไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนค่ะ
คุณผู้ชมที่ดู Facebook Live ของทางไทยรัฐและไทยรัฐทีวีนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปลอยกระทงที่ไหน
ก็สามารถมาได้ที่สวนสันติชัยประการค่ะ
โดยทางผู้จัดงานนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมที่จะมาภายในงาน แนะนำว่าให้นั่งรถสาธารณะนะคะ จะสะดวกที่สุดค่ะ Of the Loy Krathong Festival is.

โซนที่เราจะนำกระทงลงไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะเป็นจุดที่ประชาชนเนี่ยมากันเยอะมากที่สุดภายในงานเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งสำหรับใครที่มาแล้วยังไม่มีกระทงนะคะ ภายในงานก็มีกระทงขายด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่เราได้ได้ไปดูนะคะ กระทงเนี่ยก็จะเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ
ราคาของกระทงในปีนี้นะคะคุณผู้ชมจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามสิบ บาท ไปจนถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ใครที่ยังไม่มีกระทงก็สามารถมาหาซื้อได้ในงานได้ด้วยค่ะ
จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะกำลังบางคนก็อาจจะถ่ายรูปกันอยู่บ้าง มาแวะจุดเทียนก่อนที่จะนำกระทงลงไปลอย แต่ที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเรามองเลยออกไปค่ะ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะคะ เราจะเห็นกระทงนะคะลอยมาตั้งแต่สะพานพระรามแปดนะคะ ลอยมาเป็นสายเลยค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะคะ
แสงเทียนของกระทงนะคะที่ส่องสว่างอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากๆค่ะ
และก็เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกรวดเร็วนะคะของการลอยกระทงที่สวนสันติชัยปราการค่ะการลอยกระทงของที่นี่นะคะจะใช้รูปแบบในวิธีจะมีการจำลองเหมือนกระบะที่เป็นน้ำก็เป็นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูบขึ้นมานะคะแล้วก็ให้ประชาชนนะคะอธิษฐานก่อนที่จะลอยแล้วก็จะปล่อยกระทงนะคะลงไปเลย โดยก่อนที่กระทงจะลงสู่แม่น้ำนะคะจะมีเจ้าหน้าที่
จะใช้ไม้ยาวๆนะคะ ค่อยๆปล่อยกระทงลงไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทงพอลงไปถึงข้างล่างแล้วเขาจะเกิดกระทงคว่ำได้นะคะ ต้องบอกว่าน้ำค่อนข้างแรงค่ะ ดังนั้นกระทงที่จะลงไปเนี่ย
นะคะโดยทุกคนค่ะที่มีความตั้งใจมาลอยกระทงนะคะ
ก็จะมีความเชื่อว่าเป็นเสมือนการลอยเคราะห์ออกไปนะคะ
นอกจากนี้การลอยกระทงยังเป็นการบูชาพระแม่คงคาอีกด้วยค่ะ
เพื่อขอขมาลาโทษแด่พระแม่คงคานะคะ
เนื่องจากว่าตลอดทั้งชีวิตหรือว่าตลอดทั้งปีค่ะ
เราก็ได้อาศัยน้ำกินน้ำใช้ นะคะจากแม่น้ำ
ดังนั้นลอยกระทงหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ
การลอยกระทงครั้งนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นการได้ขอขมาพระแม่คงคาด้วยค่ะ
ซึ่งบริเวณจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะให้ความสำคัญ
แล้วก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ

กระทงของตัวเองนะคะลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ถึงแม้นะคะว่าการจัดงานลอยกระทงในปีนี้ค่ะ
จะยังอยู่ในช่วงของการแสดงความไว้อาลัยนะคะ
ดังนั้นการจัดงานค่ะจึงจัดไปอย่างเรียบง่ายนะคะ
เพื่อที่จะสืบสานประเพณีไทย

เท่าที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ
คุณผู้ชม บางคนนะคะ
ก็จะมาเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวค่ะ
โดยก่อนที่จะปล่อยกระทงลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
คนก็จะอธิษฐาน ขอขมาพระแม่คงคาก่อนนะคะ
ก็มีบอกว่าเอ่อเหมือน
ขอแล้วก็น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับประเพณีลอยกระทงในปี
โดยกระทงทุก ทุกใบหรือทุกกระทงนะคะ ก็จะมีหลายแบบค่ะ
จะมีทั้งกระทงขนมปัง กระทงดอกบัว กระทงจากใบตองนะคะ กระทงกะลา
หลากหลายรูปแบบเลยค่ะที่นักท่องเที่ยวได้นำมาลอยกันในค่ำคืนนี้นะคะ
มามาจากไหนกันคะวันนี้ ก็
อยู่แถวนี้นะครับผม ครับพักอยู่แถวเนี้ย
คนเยอะดีอะ แล้วก็อ่ารู้สึกเอ่อยังไงบ้างที่เราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานประเพณีไทยต่อไปค่ะ นะ จะลอยอย่างเงี้ย

ให้ประชาชนได้แบบ อนุรักษ์ประเพณีไทยของเราสืบต่อกันไปนาน
ค่ะ วันนี้ได้ขออธิษฐานอะไรก่อนลอยบ้างไหมคะ ก็อธิษฐานขอ ให้

สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มันไปกับน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ

นี่ก็เป็นเสียงบางส่วนของประชาชนที่วันนี้มาร่วมลอยกระทงกันที่สวนสันติชัยปราการ
ยเจ้าแม่นาคีลอยไปแล้ว

แล้วกูก็คว่ำเชื่อกูนะ

ไฟดับ
หมดแล้ว มึงเหมือนก้อนอะไร อะไรนะ กับไทยบ้านหนาวล็อกดอยนะคะ
บาย

โอเคเดี๋ยวออกมาฝั่งนี้ก็ได้ ค่ะ โอเค

โอเควันนี้มามาจากไหนกันคะ

ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นหนึ่ง
ของไทยอะค่ะ จริงๆวันนี้พวกเรามาช่วยงานของทททด้วยอะค่ะ
ก็ดีใจที่วัฒนธรรมเรายังคงอยู่อะค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนไทย นี้นะคะอยากให้พูดถึงประเด็นที่เรา ค่ะ
จะสืบสานประเพณีประเพณีนี้ต่อไปในอนาคตค่ะ ให้พูดว่าจะสืบสานยังไง
ก็คือก็อยากจะเชิญชวนให้แบบว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาร่วมกันลอยกระทง
แล้วก็จะได้เป็น เป็นเอกลักษณ์ของชาวต่างชาติจะได้แบบว่า
ชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ คุณกมลวันจะไปลอยบ้างอะคะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศของ
การจัดงานประเพณีลอยกระทงที่สวนสันติชัยปราการ
กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันค่ะคุณผู้ชม
ไฟกันก่อน ก่อนอื่นต้องขอยืมไฟก่อนนะคะ
สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะภายในสวนสันติชลประทานของเราแห่งนี้ขอความกรุณาทุกท่านนะคะงดการจุดโคมลอยพลุหรือว่า

และตอนนี้นะคะเราก็ได้จุดไฟที่กระทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปหาจุดที่เราจะปล่อยกระทง ลอยในค่ำคืนนี้กันค่ะ
ทุกคนจะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้ปล่อยกระทงของตัวเองเนี่ยลอยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่ก็คือบรรยากาศประเพณีลอยกระทงที่ สวนสันติ ค่ะ และที่นี่นะคะ
คือบรรยากาศของการลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะที่บริเวณสวนสันติชัยปราการค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะคะ
ยิ่งดึกต้องบอกว่าคนเริ่มทยอยมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
และใครที่กำลังหาที่ที่จะลอยกระทงนะคะ สามารถมาที่สวนสันติชัยปราการได้ค่ะ
และที่นี่นะคะจะเปิดให้คุณผู้ชมค่ะมาลอยกระทงได้จนถึงในเวลาเที่ยงคืนค่ะ
ถ้ามันตกสวยๆบ้าง ไปลาตรงนู้นไหม ไปตรงนู้น ตกที่ไหน